อยู่ที่บุรีรำนะ เรื่องของเด็กกับยาเสพติด อืมค่ะ
แต่ว่าน้องคนนี้ครับอยู่แค่มหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็บอกว่าเคยเสพยาเสพติดตั้งแต่อยู่ชั้นปห้านะ นะครับ
ประเด็นก็คือว่าน้องมีอาการหลอนครับแล้วก็เหม่อลอยนะฮะ
อันนี้เป็นความคืบหน้าครับกรณีที่ครูโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดบุรีรำนะครับนำตัวเด็กชายวัยสิบสามปี
เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับส่งโรงพยาบาล
ตั้งแต่เมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับเนื่องจากว่าน้องคนนี้มีอาการผิดปกติ
เหม่อลอยหวาดระแวงแล้วก็บางครั้งเนี่ยคลุ้มคลั่งนะครับ
เพื่อนในโรงเรียนก็ตกใจกลัวครับจากการซักประวัติปรากฏว่าเจ้าตัวนั้นบอกว่า
เคยเสพยามาตั้งแต่สมัยอยู่ชั้นป ห้าครับมีเพื่อนรุ่นพี่เนี่ยชักชวนไปมั่วสุม
ตามป่าอ้อยภายในหมู่บ้านนะครับ ซึ่งทางผอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
มัธยมศึกษาบุรีรำครับบอกว่าผลการตรวจของทางโรงพยาบาล ยืนยันบอกว่า
ไม่พบสารเสพติดในร่างกาย ส่วนอาการที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะเกิดจากอาการทางสมอง
ภาวะจิตใจนะครับได้มีการมอบหมายเจ้าหน้าที่ไปสอบหาข้อเท็จจริง
ว่าอาการที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากอะไรครับส่วนข้อมูลข่าวที่บอกว่าน้องเสพยามาตั้งแต่ป ห้า
ก็ต้องมีการตรวจสอบย้อนหลังนะครับกลับไปที่โรงเรียนเดิมว่าเคยมีประวัติไหม
เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงครับแม้ว่าขณะนี้จะยังไม่ยืนยันว่า
อาการของน้องเกิดจากผลพวงของยาเสพติดหรือเปล่าแต่ว่าได้กำชับให้สถานศึกษาทุกแห่งในสังกัดนะครับ
เพิ่มมาตรการดูแลเด็กนักเรียนให้เข้มงวดมากขึ้นครับ
ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยจากแพทย์จาก ทางปกครองก็ไม่พบว่าเด็กคนนี้
แต่ว่า ข้อมูลจากแม่จากข่าวเนี่ยมันเป็นอีกมิติหนึ่ง
ต้องไล่กลับไปดูโรงเรียนเก่าเขาซึ่งเขาก็คงไม่เชื่อว่าข้อมูลจะเป็นจริงอย่างเงี้ย
เพราะว่าสองก็คือถ้าเด็กติดอย่างนั้นแล้วเขาได้เงินมาจากไหน
ในเมื่อแม่ก็ไม่มีเท่าไหร่รับจ้างขายก๋วยเตี๋ยว ยายก็ไม่เคยให้ตังหลาน
นะครับก็ยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าอาการของน้องนั้นเกิดจากอะไร
เพราะว่าไม่พบสารเสพติดนะฮะแต่ว่า ถ้าดูจากในข่าวที่บอกว่าเจ้าตัวนั้นยอมรับ ค่ะ
ว่าเคยเสิร์ฟเคยเสพขออภัยนะฮะยาเสพติดมาตั้งแต่อยู่ป ห้าเนี่ยนะครับ โอ้เป็นข้อมูลที่ น่าตกใจนะ ครับค่ะ น่าตกใจนะคะ
ปห้าก็ประมาณสิบเอ็ด สิบสองขวบนะคะก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่แหมต้องย้อนกลับไปดูแล้วล่ะค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มีแบบนี้อีกหรือเปล่า ครับ